คุณผู้ชมครับถ้าเกิดว่าเราย้อนกลับไปดูในช่วงค่ำเมื่อวานนี้
ในช่วงเวลาประมาณสัก สิบเก้านาฬิกาสามสิบเจ็ด นาที
นั่นคือช่วงเวลาที่กกตได้มีการประกาศยุติ
การนับคะแนนอย่างไม่เป็นทางการ
หลังจากที่นับไปได้แล้วประมาณ เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ด้วยกันนะครับ
หลังจากนี้ก็คือรออย่างเดียวครับ
รอการประกาศตัวเลขอย่างเป็นทางการในอีก สาม วันข้างหน้า
ก็คือประมาณวันที่ สิบ สิงหาคมกลางสัปดาห์พอดีนะครับ
จะมีการประกาศตัวเลขการออกเสียงประชามติ
ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า อย่างเป็นทางการโดยกกตครับ
ดังนั้นในวันนี้เองถ้าเกิดว่าเราย้อนกลับไปดู
หยิบชุดข้อมูลที่นับไปแล้วถึง เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์เมื่อวานนี้เนี่ย
ผลออกมาเป็นอย่างไร สะท้อนออกมาตีความได้อย่างไรบ้าง
ณเบื้องต้นทีมข่าวไทยรัฐทีวีได้รวบรวมมาฝากคุณผู้ชมนะครับ
เราย้อนกลับไปดูภาพรวมของการลงคะแนนเสียงประชามติ

เมื่อนับไปแล้ว เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ยแล้วก็มีการประกาศยุติ
การนับคะแนนอย่างไม่เป็นทางการ
ปรากฏว่าภาพรวมทั่วประเทศนะครับสำหรับคำถามที่หนึ่ง
เกี่ยวกับความคิดเห็นคือรับหรือไม่รับร่างรัฐธรรมนูญปี
ฉบับที่ร่างโดยประธานกรทก็คืออาจารย์มีชัยฤชุพันธ์เนี่ยนะครับ
ความเห็นส่วนใหญ่ก็คือรับอยู่ที่
คิดเป็นคะแนนเสียงก็ประมาณกว่า สิบห้าจุดห้า ล้านเสียง
ส่วนที่ไม่รับจะอยู่ที่ประมาณ สามสิบ
คิดเป็นคะแนนเสียงประมาณเก้าล้านเจ็ดแสนกว่าคะแนนด้วยกันครับ

คราวนี้ไปดูกันต่อครับคำถามพ่วงก็คือคำถามที่สอง
จะอยู่ในส่วนล่างของกระดาษออกเสียงประชามติซึ่งเป็นสีส้ม
ด้านบนจะเป็นสีฟ้าลายน้ำเงินเนี่ยนะครับ
คำถามพ่วงก็คือว่าคุณผู้ชมหรือประชาชนเนี่ย
เห็นด้วยไหมรับไหมกับแนวคิดที่ว่าจะให้สว.
ซึ่งมาจากการสัญหาจำนวน สองร้อยห้าสิบ คน โดยคสช.ตั้งกรรมการสรรหาขึ้นมา
มาจากการเลือกไขว้กลุ่มอาชีพ มาจากตำแหน่งโดยอัตโนมัติ
ของบรรดาผู้บัญชาการทหารและตำรวจเนี่ยอีก หก ตำแหน่ง รวมแล้ว สองร้อยห้าสิบ คน
ให้มีส่วนร่วมกันในการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีกับสส.
ในช่วงระยะเวลา ห้า ปี คือระยะเวลาเปลี่ยนผ่าน
หลังจากมีการจัดการเลือกตั้งรัฐบาลชุดแรกนะครับ
ปรากฏว่าความเห็นของคนทั้งประเทศเนี่ยรับแนวคิดนี้อยู่ที่

คิดเป็นตัวเลขคะแนนเสียงก็ประมาณ สิบสามจุดเก้า ล้านเสียง

นี่คือภาพรวมที่เกิดขึ้นแล้วก็มีบัตรเสียอีกประมาณสัก สาม
คิดเป็นตัวเลขก็ประมาณสัก แปดแสนกว่าคะแนนด้วยกันนะครับ

อย่างเป็นทางการอีกครั้งอีก สาม วันข้างหน้า

คราวนี้ครับจะพาคุณผู้ชมไปดูกันต่อว่า
แล้วถ้าหากว่าเราไปดูเป็นรายภาค แต่ละภาคเนี่ยเป็นอย่างไร
วันนี้ครับคุณผู้ชมด้านหน้าของผมณขณะนี้นะครับ
นี่คือพื้นที่ประเทศไทย จำลองสถานการณ์ที่เกิดขึ้นครับ
สำหรับภาคแรกที่จะพาคุณผู้ชมไปดูก็คือ
ภาคที่มีสีแดงปรากฏอยู่อย่างชัดเจน

นี่คือภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือภาคอีสานครับ
สำหรับคำถามแรกในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
หรือภาคอีสานนั้น ไม่รับร่างรัฐธรรมนูญฉบับปี
สัดส่วนก็คือเกินครึ่งนะครับมันเล็กน้อยเท่านั้น

นี่คือคำถามแรกในพื้นที่ภาคอีสานก็สี่ล้าน
ต่อประมาณสักสามล้านเก้านะครับคะแนนทิ้งห่างกันประมาณ
ช่วงคะแนนเนี่ยน่าจะประมาณสักอยู่ในช่วงหลักแสน
นี่คือในพื้นที่ภาคตะวันออกเชียงเหนือ

คราวนี้ครับ ย้อนกลับขึ้นไปดูพื้นที่ภาคเหนือใกล้ๆผมนี้ครับ
ภาคเหนือขึ้นมาครับ ตัวเลขปรากฏคะแนนณขณะนี้นะครับ
นี่ยังคงอยู่ในหมวดคำถามแรกครับ รับหรือไม่รับร่างรัฐธรรมนูญ
พื้นที่ภาคเหนือเนี่ย บางคนก็เกิดคำถามนะครับว่า
ทำไมถึงมีคะแนนที่พลิกโผแบบนี้ไม่คาดคิดเหมือนกันว่า
ในพื้นที่ภาคเหนือเนี่ยซึ่งส่วนใหญ่แล้วจะเป็นฐานเสียงของพรรคเพื่อไทย
จะเห็นด้วยกับร่างรัฐธรรมนูญนะครับ สัดส่วนคือ ห้าสิบเจ็ดจุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ต่อ สี่สิบสองจุดสามสามเปอร์เซ็นต์
ถัดไปครับคุณผู้ชมจากพื้นที่ภาคเหนือเรามาดูกันต่อในพื้นที่ภาคกลางนะครับ
พื้นที่ภาคกลางใกล้ๆของผมนี้นะครับ ตัวเลขการรับคำถามที่หนึ่งเนี่ย
เกือบเกือบจะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ครับ ตัวเลขนั้นจะอยู่ที่ประมาณสัก
ด้วยคะแนนเสียงก็ประมาณสักเกือบจะหกล้านคะแนนเสียงด้วยกันนะครับ
ในขณะที่สัดส่วนที่ไม่รับคำถามที่หนึ่งนั้นจะอยู่ที่ประมาณสัก สามสิบ
ก็ประมาณสองล้านหกแสนกว่าคะแนนด้วยกัน คราวนี้ครับไปดูกันต่อสำหรับคำถามที่
ในพื้นที่ภาคใต้ พื้นที่ภาคใต้นี้นะครับคุณผู้ชมนำโด่งกว่าทุกๆภาคทุกๆพื้นที่ครับ
เพราะว่าคะแนนรับคำถามที่ หนึ่ง นั้น ปรากฏว่าพุ่งขึ้นไปกว่า เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์นะครับ
คิดเป็นคะแนนก็ประมาณสักสองล้านเจ็ดแสนกว่าคะแนนด้วยกัน และสัดส่วนที่ไม่รับก็ประมาณสัก ยี่สิบสามจุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ครับ
จากคำถามที่หนึ่งครับ คราวนี้เราไปดูกันต่อภาพรวมแต่ละพื้นที่ในคำถามที่ สอง กันบ้าง
คำถามที่สองก็คือ แต่ละพื้นที่รับหรือไม่รับกับแนวคิดที่จะให้สวซึ่งมาจากการสรรหา
ร่วมโหวตนายกรัฐมนตรีกับสสในช่วงระยะเวลาเปลี่ยนผ่าน ห้า ปี เช่นเดียวกันครับ
เราจะไปเริ่มกันที่พื้นที่ภาคอีสานครับ ภาคอีสานครับคุณผู้ชมตัวเลขนั้นก็ยังคงยืนยันแนวคิดเดิมว่า
คำถามที่ หนึ่ง คนอีสานบอกว่าไม่รับคำถามที่ สอง ก็ไม่รับเช่นเดียวกัน สัดส่วนตัวเลขเนี่ย
คำถามที่ สอง จะไม่รับมากกว่าคำถามที่ หนึ่ง ด้วยนะครับ เพราะว่าขยับขึ้นมาจากเมื่อกี้นี้ ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์เศษ
ขยับมาอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบห้าจุดสี่สามเปอร์เซ็นต์ ต่อ สี่สิบสี่จุดห้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ พื้นที่สีแดงมากกว่าพื้นที่สีเขียวนะครับ
ในบริเวณพื้นที่สำหรับภาคอีสาน คราวนี้ไปดูกันต่อครับ ภาคเหนือกันบ้าง
ภาคเหนือเนี่ยเขารับคำถามแรก แล้วก็รับในคำถามที่ สอง นี่คือภาพรวมนะครับ
สำหรับในพื้นที่ภาคเหนือครับคุณผู้ชมตัวเลขนั้น ห้าสิบสี่จุดศูนย์เก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อ
นี่คือภาพรวมที่คนภาคเหนือบอกว่าคำถามที่สองโอเคพอรับได้
สะท้อนออกมาเป็นตัวเลขแบบนี้สองล้านสี่กว่าคะแนนต่อสองล้านเศษๆนะครับ
คะแนนที่ไม่รับ ไปดูกันต่อครับ จากภาคเหนือคราวนี้ขยับมาดูกันต่อ
ที่ภาคกลางกันบ้างครับคุณผู้ชม ในพื้นที่ภาคกลางบอกอะไรเราบ้าง
ก็บอกว่าคนภาคกลางส่วนใหญ่นี่คือการแบ่งสี่ภาคโดยกกตนะครับ
ภาคกลางรวมกรุงเทพมหานครปริมณฑลเพชรบุรีราชบุรีกาญจนบุรี
ทุกอย่างรวมอยู่ในพื้นที่ภาคกลางหมดครับ หกสิบหกจุดหนึ่งแปดเปอร์เซ็นต์ รับได้เห็นด้วยกัน
กับแนวคิดที่ สอง นี้นะครับ นอกจากนี้ครับอีกประมาณสัก
ก็คือสัดส่วนของคนที่ไม่เห็นด้วยหรือไม่รับกับแนวคำถามที่สอง
และปิดท้ายกันที่พื้นที่ภาคใต้ครับคุณผู้ชม ในพื้นที่ภาคใต้นั้น
สัดส่วนของคนที่รับกับแนวคิดนี้ แนวคำถามที่ สอง นี้ก็ยังคงเกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ตัวเลขล่าสุดนี้อยู่ที่ เจ็ดสิบสี่จุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ โดยประมาณนะครับ
ต่อสัดส่วนคือ ยี่สิบห้าจุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คิดเป็นคะแนนเสียงก็ประมาณสัก สองล้านห้าแสนกว่าคะแนน
ต่อ แปดแสนเจ็ดหมื่น กว่าคะแนนด้วยกันครับ
นั่นคือภาพรวมทั่วประเทศทั้งคำถามที่ หนึ่ง

คราวนี้ครับคุณผู้ชมถ้าหากว่าเราจะไปดูเป็นรายพื้นที่รายจังหวัดกันบ้าง
ว่าแต่ละพื้นที่แต่ละภาคเนี่ยเขาบอกอะไรเราบ้าง
สอดคล้องกันไหมกับภาพรวมทั่วประเทศ
เราจะไปเริ่มต้นกันที่พื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือกันก่อนนะครับ

เราทราบกันดีครับคุณผู้ชมว่าภาคอีสานเนี่ยฐานเสียงหลักๆ
แล้วก็คือเป็นฐานเสียงของพรรคเพื่อไทยของกลุ่มนปช.
ถ้าหากว่าเราไปดูประมาณสัก ห้า จังหวัดหลัก
ในเรื่องของจังหวัดขอนแก่นชัยภูมิ
ที่เหล่านี้เนี่ยถ้าเกิดว่าย้อนกลับไปดูผลการเลือกตั้งสสแบบแบ่งเขต
เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ พรรคเพื่อไทยเขากวาดที่นั่งไปเกือบหมดนะครับ
เกินครึ่งคือของเพื่อไทยและบางจังหวัดเนี่ยเพื่อไทยกวาดเรียบครับ
แต่ว่าในรอบนี้เองสะท้อนออกมาว่า
ฐานเสียงยังคงเกาะไปกับมุมมองของพรรคการเมือง
ยังคงเกาะไปกับแนวคิดของกลุ่มนปช.
เพราะว่าภาคอีสานเขาไม่รับทั้งคำถามที่ หนึ่ง และคำถามที่
ไปเริ่มต้นดูกันที่จังหวัดอุดรธานีครับคุณผู้ชม
พื้นที่ของอุดรธานีนี้นะครับสัดส่วนของสีแดงก็มีมากกว่าสีเขียวครับ
เกินครึ่งครับกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ สามล้านสามแสนสี่หมื่นกว่าคะแนนนะครับ
นี่คือตัวเลขของคนที่ไม่รับร่างรัฐธรรมนูญ
คราวนี้ครับจากอุดรเราไปดูกันต่อครับในพื้นที่ต่อไป
พื้นที่ต่อไปคือพื้นที่ขอนแก่นครับ การเลือกตั้งครั้งก่อนก็อย่างที่บอกเอาไว้นะครับ
ว่าแบ่งเขตเนี่ยแบบแบ่งเขตสสในขอนแก่นนั้นจะมีจำนวนประมาณ สิบ คน
เพื่อไทยกวาดเรียบครับทั้ง สิบ เขตครับ ที่ขอนแก่นนั้นสัดส่วนของคนที่ไม่รับร่างรัฐธรรมนูญเกินครึ่งครับ
นี่คือในพื้นที่ภาพรวมของจังหวัดขอนแก่นนะครับ ถัดไปครับคุณผู้ชม
เราจะไปดูกันต่อนะครับอีกหนึ่งพื้นที่ก็คือศรีสะเกษครับ
ศรีสะเกษเนี่ยจะอยู่ในแถบพื้นที่ของอีสานใต้ ศรีสะเกษบุรีรัมย์สุรินทร์อุบลราชธานีแถบนี้นะครับ
ศรีสะเกษก็เช่นเดียวกันครับ ห้าสิบเจ็ดจุดแปดสี่เปอร์เซ็นต์ สามแสนกว่าคะแนนที่ไม่รับร่างรัฐธรรมนูญ
นี่คือในพื้นที่ศรีสะเกษนะครับ และถัดไปเราจะขยับไปดูกันต่อที่พื้นที่จังหวัดชัยภูมิครับ
ชัยภูมิก็เป็นอีกหนึ่งพื้นที่สำคัญเหมือนกันนะครับที่พรรคเพื่อไทยเขามีฐานเสียงอย่างเหนียวแน่น
แล้วในวันที่ลงประชามติ เจ็ด สิงหาคมเมื่อวานนี้ ก็ยังคงสะท้อนว่าคนชัยภูมินั้น
เขาก็ยังคงมองไปคล้ายๆกันกับพรรคเพื่อไทย แนวคิดหลักก็คือไม่รับร่างรัฐธรรมนูญ
ฉบับ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นี้ ห้าสิบสี่ กว่าเปอร์เซ็นต์ด้วยกันนะครับ เอาละครับ จากชัยภูมิครับ ไปดูกันต่ออีกหนึ่งจังหวัดครับ
จังหวัดต่อไปก็คือจังหวัดสุรินทร์ครับนี่คือในพื้นที่อีสานใต้นะครับเราจะมีหลายโซนหลายพื้นที่
ดังนั้นนี่คือในเขตพื้นที่สำคัญสำคัญที่นำให้คุณผู้ชมติดตามกันนะครับ
คราวนี้ครับคุณผู้ชมในพื้นที่สำคัญที่คุณเนวินชิดชอบนั้น ก็มีบทบาทสำคัญอยู่พอสมควรก็คือในพื้นที่บุรีรัมย์
บุรีรัมย์เนี่ยคะแนนอาจจะฉีกออกมาจากภาพรวมก่อนหน้านี้ เพราะว่าพื้นที่สัดส่วนของสีเขียวเนี่ยมีมากกว่าสีแดง
นั่นหมายความว่าในพื้นที่บุรีรัมย์ส่วนใหญ่แล้วเขารับได้เขาเห็นชอบกันกับร่างรัฐธรรมนูญปี สองพัน
ก็สะท้อนผ่านตัวเลขนะครับ สัดส่วนคือประมาณ หกสิบจุดศูนย์เก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อประมาณสัก สามสิบเก้าจุดเก้าหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่ไม่รับ
คราวนี้ครับอีกหนึ่งพื้นที่เป็นพื้นที่ขนาดใหญ่ในพื้นที่ของภาคอีสาน นครราชสีมา
พื้นที่นี้นะครับคุณสุวัสดิ์ลิปตพัลลภเป็นพื้นที่ของทหารด้วย สัดส่วนของคะแนนสะท้อนออกมาปรากฏว่ารับได้ครับ
เนี่ยเห็นด้วยกันกับร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้นะครับ นี่คือพื้นที่นครราชสีมาขยับไปดูกันต่อครับที่อำนาจเจริญกันบ้าง
ปรากฏว่าที่อำนาจเจริญนั้นคะแนนเสียงปรากฏออกมาเป็นแท่งสีเขียวที่มีสัดส่วนเกินครึ่งมาเล็กน้อยครับประมาณสัก ห้าสิบสี่จุดหกศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ
บวกลบเล็กน้อยนะครับคุณผู้ชม นั่นคือในพื้นที่ที่จังหวัดอำนาจเจริญก็สะท้อนออกมาผ่านตัวเลขออกมานะครับ
นะครับคะแนนก็ประมาณสัก แปดหมื่นสองพันห้าสิบแปด คะแนนนะครับ
คราวนี้ไปดูกันต่อครับที่อุบลราชธานีก็คือในสัดส่วนของคะแนนที่รับมากกว่าไม่รับนะครับ
เราจะเห็นนะครับว่าในพื้นที่ภาคอีสานเนี่ยมีความหลากหลาย ในช่วงแรกนั้นเราเห็นไปแล้วว่าไม่รับ
หลักๆก็ยังคงเป็นพื้นที่ที่เพื่อไทยเขาเกาะฐานเสียงไว้อย่างเหนียวแน่น
และนี่ก็คืออุบลราชธานีเกินครึ่งมาเล็กน้อยนะครับ
แล้วก็ที่เลยครับคุณผู้ชมอีกหนึ่งพื้นที่สำคัญครับ
ในจังหวัดเลยนี้นะครับคุณผู้ชมพบว่า
ณขณะนี้เองเนี่ยตัวเลขคะแนนนั้น ห้าสิบสี่จุดหนึ่งเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เป็นคะแนนที่รับมากกว่าไม่รับ
ซึ่งในพื้นที่จังหวัดเลยนะครับเคยเป็นพื้นที่ของพรรคเพื่อไทยมาก่อนด้วย
แล้วก็การปรากฏคะแนนในรอบนี้ก็อาจจะสะท้อนนัยยะสำคัญทางการเมืองได้บางอย่างเหมือนกันนะครับ
คราวนี้ครับจากพื้นที่ภาคอีสานขยับมาดูกันต่อครับในพื้นที่บริเวณภาคเหนือ
ด้านบนของประเทศนะครับก็จะมีทั้งสีเขียวแล้วก็สีแดงเป็นหย่อมๆเกิดขึ้น
มาดูกันต่อที่จังหวัดเชียงรายครับ
ต้องบอกว่าในพื้นที่หลักๆที่เป็นเมืองใหญ่ของจังหวัด ที่เป็นเมืองหลวงของพรรคเพื่อไทย
คะแนนเสียงส่วนใหญ่ครับก็คือไม่รับเกินครึ่ง อย่างเช่นเชียงราย ห้าสิบห้าจุดสามหกเปอร์เซ็นต์ ที่ไม่รับร่างรัฐธรรมนูญ
ถัดมาครับก็คือพื้นที่ใหญ่ของภาคเหนือเชียงใหม่ครับ เมืองหลวงของพรรคเพื่อไทยเช่นเดียวกัน
ตัวเลขแท่งนี้ปรากฏนะครับคุณผู้ชมเกินครึ่งที่ไม่รับมากกว่าคะแนนที่รับ ห้าสิบสี่จุดสามศูนย์เปอร์เซ็นต์ ครับ ซึ่งในพื้นที่นี้นะครับก็จะมีนักการเมืองสำคัญของพรรคเพื่อไทยเมื่อวานนี้ที่ที่ทยอยไปลงคะแนนเสียงอย่างต่อเนื่องด้วย และต่อไปครับไปดูกันต่อที่พะเยาครับคุณผู้ชม นี่คือยังคงอยู่ในพื้นที่อีสานภาคเหนือตอนบน

ที่ของรับมากกว่าไม่รับนอกจากนครสวรรค์แล้วก็ยังมีที่พิษณุโลกยังมีที่ตากด้วยนะครับก็จะเป็นพื้นที่ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในคาบเกี่ยวกันครับภาคเหนือตอนบนกับภาคเหนือตอนล่างพิษณุโลกเนี่ยกว่า หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เกือบเกือบจะแตะ หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ สองแสนสี่หมื่น กว่าคะแนนที่รับร่างรัฐธรรมนูญตามมาด้วยตากครับคันนี้นำไปเลยนะ

ไม่รับทั้งสองคำถามนะครับนี่คือการรวบรวมในพื้นที่ของพื้นที่ภาคเหนือคราวนี้ขยับมาดูกันต่อในพื้นที่ภาคกลางกันบ้างครับภาคกลางเนี่ยถ้าเกิดว่าเราไปดูกันพื้นที่แต่ละแห่งจากนี้ไปคือพื้นที่ที่เดิมเป็นฐานเสียงของพักเพื่อไทยแต่การออกเสียงประชามติในรอบปี๒๕๕๙ถ้าว่ากันตามจริงคือถ้าหากว่าคุณรักพักเพื่อไทยแล้วทางหัวพัก

พื้นที่สำคัญสำคัญอย่างพระนครศรีอยุธยาด้วย นี่คือในแถบพื้นที่ภาคกลางที่จะไล่เรียงให้คุณผู้ชมนั้นติดตามกันนะครับ นี่คือสมุทรปราการ อะแล้วลงไปดูกันต่อที่พื้นที่ภาคใต้ครับ ภาคใต้เนี่ยก็น่าสนุกเหมือนกันครับคุณผู้ชมเพราะว่าภาคใต้นั้น หลายคนบอกว่า ก็เห็นชัดอยู่แล้ว เพราะเนื่องจากว่าส่วนใหญ่เนี่ยคะแนนรับภาพรวมทั้งสองคำถามเนี่ยพุ่งเกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แต่จะเห็นนะครับว่า
มีสีแดงคาบเกี่ยวอยู่ ปัตตานี ยะลา นราธิวาส นี่คือพื้นที่ที่คะแนนไม่รับมากกว่าคะแนนที่รับ ก็อาจจะวิเคราะห์ได้ในโดยเบื้องต้นนะครับ โดยทีมข่าวไทยรัฐทีวีว่าพื้นที่เหล่านี้เองเนี่ย ก็อาจจะสอดคล้องไปกันกับในมุมมองของทางด้านของพรรคการเมืองด้วยที่มีการ ปรับเปลี่ยน แล้วก็มุมมองอาจจะสะท้อนถึงนัยยะทางการเมืองว่า สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้นี้เขากำลัง
จะบอกอะไรกับรัฐบาลเหมือนกันนะครับ คราวนี้ไปดูกันต่อครับ ในพื้นที่ยะลา คะแนนเช่นเดียวกันนะครับ ที่ไม่รับมากกว่ารับ และ อีกหนึ่งพื้นที่ก็คือนราธิวาสครับคุณผู้ชม เป็น สาม จังหวัดที่มีพื้นที่สีแดงนี่คือเราดูแบบแยกรายจังหวัดนะครับ มากกว่าพื้นที่สีเขียว
คราวนี้นะครับคุณผู้ชมเราจะไปดูกันต่อนะครับว่ามุมมองของจังหวัดสุราษฎร์ธานี มุมมองของคนจังหวัดตรังเขามองอย่างไร สุราษฎร์ธานีเนี่ย ลุงกำนันก็คือคุณสุเทพเทือกสุบรรณประกาศชัดเจน รับกับร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้ แล้วเสียงส่วนใหญ่ของสุราษฎร์ก็สอดคล้องไปกับลุงกำนัน กว่า แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ รับกับร่างรัฐธรรมนูญ
ฉบับนี้นะครับ ในขณะที่อีกหนึ่งจังหวัดครับ คือจังหวัดตรัง จังหวัดตรังเนี่ยน่าแปลกใจครับ เพราะนายหัวชวนก็คืออดีตนายกคุณชวนหลีกภัยนะครับ ประกาศสนับสนุนแนวคิดของคุณอภิสิทธิ์ คุณอภิสิทธิ์ออกมาประกาศแถลงจุดยืนว่าไม่รับร่างรัฐธรรมนูญ และคุณชวนก็มาสนับสนุนแนวคิดนั้น แต่ปรากฏว่าคนตรังส

หลักหมื่นยังไม่ถึงแตะแสนดีเลยนะครับคุณผู้ชม นี่คือภาพรวมทั้งหมดครับในพื้นที่ภาคใต้ ในเบื้องต้นเนี่ยก็อาจจะวิเคราะห์ได้ว่าบางพื้นที่นั้น ที่คะแนนมีการพลิกโผเปลี่ยนแปลงไป ก็อาจจะเป็นการสะท้อนมุมมองของคนในพื้นที่ คนในท้องถิ่น บางคนก็อาจจะถูกเจาะฐานเสียงโดยพรรคเพื่อไทยกลุ่มวาดะทำให้อาจจะมีผลต่อความคิดความรู้สึก หรือบางทีแล้วคน
ใต้ในบางส่วนนั้นเขากำลังจะบอกอะไรกับรัฐบาล สิ่งเหล่านี้ครับตัวเลขรายจังหวัด และถ้าเกิดว่าเราไปเจาะดูแบบละเอียดยิบลงไปอีก รายพื้นที่รายท้องถิ่นเขาบอกอะไร ตัวเลขเหล่านี้คือสิ่งสำคัญที่จะสะท้อนนัยยะทางการเมืองนับจากนี้ไปในอนาคต อย่างที่ทางด้านของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการปฏิรูปประเทศไทยชุดนี้บอก ทุกคะแนนเสียงสำคัญ วางแผนการเลือกตั้งแบบจัดสรรปันส่วนผสม เอาทุกคะแนนเสียงมาคำนึง ดังนั้นการออกเสียงประชามติเสียงที่สะท้อนออกมาก็ต้องนำมาคำนึงด้วยเช่นเดียวกันนะครับ